คุณผู้ชมดูข่าวนี้ดีกว่าที่มุกดาหาร

แต่เพื่อนบ้านเดือดถึงขั้นเอาปืนแก๊ปยาวขึ้นมาแล้วจ่ออย่างนี้เลยนะ

กระสุนเข้าหน้าอกลุงอะยี่สิบเก้านัด

ใช่มันเป็นปืนแก๊ปยาวไงคะ

มันไม่เข้า ยี่สิบเก้า นัดไม่เข้าสักนัด
ทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่า

บูชาของขลังอะไรหรือเปล่า

เหมือนโดนของแข็งกระแทกเฉยอะ

มาแจ้งความกับตำรวจสพดงหลวงบอก
ถูกเพื่อนบ้านที่ชื่อไอ้ทูลอะ

เข้าใจผิดกันคิดว่าลุงอะไปขับรถปาดหน้า ก็เลยมาหาเรื่องเมามาเลยแล้วทะเลาะกัน แต่มันยิงลุงไม่เข้าลุงแก

ปัดปากกระบอกปืนนะคะ
ปัดปากกระบอกปืนจนมันชี้ไปที่พื้น

ลูกปืนมันกระเด็นลงพื้นก่อน

คือในทูเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จก็ทิ้งปืนไว้เลย

คือในทูลเข้าใจผิดว่าลุงเผยไปขับรถตัดหน้า

นี่ปืนแก๊ปยาวกระบอกนี้แหละค่ะ

ลุงเผยแกก็อยู่แล้วก็บอกทูลอะ
ก็รู้จักกันอยู่แล้วล่ะเป็นเพื่อนบ้าน

ตอนนั้นทูลมาหาแต่เมามาเลยนะ

เมื่อวานขับรถตัดหน้าผมทำไม

ลุงก็งงบอกเอ้ยลุงไม่ได้ไปขับรถตัดหน้าเองเลย

ทูลก็ไม่ฟังเอ๊ะอะโวยวาย

แก๊ปยาวจ่อหน้าลุง

กระสุนตะกัวเด้งจากพื้น

เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าลูกกระสุนเนี่ยมันกระเด็นเข้า

เผยเลยเอาปืนไปแจ้งความที่โรงพักได้
ทุกคนบอกลุงเผยถามจริง

ลุงมีของดีของขลังอะไรเนี่ยยี่สิบเก้านัดไม่เข้าลุงเลยมีไหม

ลุงบอกไม่มีหรอกของดีน่ะ

แล้วแกก็อยู่ในอาการมืนเมาด้วยนะครับ เมาครับ

ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครเลย
เพราะต้องเก็บหลักฐานแล้วก็สอบพยานเพิ่มรวมถึงต้องเรียกตัวในทูลมาด้วยนะคะ

เอาปืนที่เป็นของกลางเนี่ยค่ะมาแจ้งความที่โรงพักด้วยตัวเอง

หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอลูกตะกัว

แต่มันระยะประชิดขนาดนั้นไม่เข้าเลยจริงเหรอ
เรื่องนี้อาจารย์ออสมีคำตอบนะคะ

อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
คืออาจารย์ออสแกบอกเลยว่าโชคดีของลุงเผยจริงนะ
กระสุนไม่ทะลุแล้วก็ไม่ฝังในด้วย
เขาบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
มันไม่เข้าองค์ประกอบของการยิงปืน

แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับผู้ประสบเหตุได้กดปากกระสุนลงที่พื้น
แล้วก็ปืนลั่นนะฮะปะทะลงที่พื้นแล้วก็กระเด้งขึ้นมา
เพราะฉะนั้นแรงส่งจะไม่ใช่จากดินปืนที่อยู่ใน ตัว ตัวกระสุนเอง
ไม่ได้มาจากดินปืนที่เกิดจากการระเบิดในลำกล้องของปืนนะครับ
แต่แรงส่งมาจากแรงสะท้อนลงพื้นแล้วกระดอนขึ้นมา
ซึ่งมันจะซับแรงไปบางส่วนนะครับแล้วก็ซับแรงไปค่อนข้างเยอะด้วย
เพราะว่าพื้นเป็นพื้นดินนะครับ
เพราะฉะนั้น ตัวเศษกระสุนที่มาปะทะที่หน้าอก
จะมีความเร็วที่ลดลงนะครับ เยอะเลยนะฮะพูดง่ายๆก็เกินครึ่งนะฮะ